ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ต้องมาเตือนภัยคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
อย่าไปใกล้รถใหญ่รถบรรทุกรถสิบล้อเด็ดขาด
มันจะมีมุมอับที่เขามองไม่เห็นเราแล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบต่อไปนี้ขึ้นครับ
โอ้โหคือมันเป็นมุมที่เขามองไม่เห็นหรือยังไง
คือข้างหน้ารถมันก็สูงด้วยนะคุณ มันสูงมันสูงนะฮะแล้วมอเตอร์ไซค์ก็ไปจอดอยู่ข้างหน้าเขาพอดี
ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกือบตายครับแต่ถือว่าโชคดีโชคดีนี่นี่เขาโชคดี
รถสิบล้อเนี่ยเขาถึงแม้จะถลายไปสักหลายเมตรเหมือนกันแต่ก็ยังเหลือบมาเห็นแล้วก็หยุดรถได้ทัน
งั้นนั้นคงจะเหยียบไปแล้วอะครับนะคลิปนี้มีคนเอาไปแชร์บนโลกโซเชียลเพื่อเตือนภัยว่า
รถเล็กอย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่าไปจอดหน้ารถสิบล้อหรือว่ารถใหญ่เด็ดขาด
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปหลายคนก็กลับมองว่ารถใหญ่ประมาทหรือเปล่าทำไมไม่ยอมมองรถเล็กบ้างเขาจอดอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วเนี่ย
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยรถใหญ่จะมีกระจกมองเขาเรียกว่ากระจกมองหมา
เป็นคนขับรถบรรทุกเขาเรียกกันแบบนั้นนะ
คือเอาไว้มองแบบจุดที่มันจะมองไม่ค่อยเห็นจากกระจกมองข้างทั่ว ไป เอ้าเปิด ฝาไปเ ค่ะ
ซึ่งจะช่วยในการมองเห็นหรืออะไรที่อยู่ข้างรถได้
แต่จากคลิปเชื่อว่าคนขับไม่มอง
แถมออกตัวก่อนที่มอเตอร์ไซค์จะออกตัวซะอีกครับ นะส่วนใหญ่ก็อาจจะแบบเอ๊ะประมาททั้งคู่หรือเปล่ามอเตอร์ไซค์เองก็ไปจอดหน้ารถเขารถสิบล้อเอง
ข้างหน้าหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เป็นคลิปเตือนภัยต้องระวังแล้วกันเราต้องระวังไว้ก่อนนะครับ